เล็กเต้ยเมื่อสักครู่ก็ดูกันไปแล้วนะคะ

ก็ไปเป็นเซลปร้องเพลงในงานค่ะคุณผู้ชม

บอกว่าโสดแต่ว่าเจมส์จิรายุยุคใหม่แล้วค่ะ

คุณผู้ชมค่ะออกมายอมรับเลยนะคะว่า

เดี๋ยวฉันมาเล่าให้ฟังว่าเขาคนนั้นคือใคร

มีแฟนแล้วจ้า ผมก็ยังไม่ได้เปิดตัวยังไม่
ก็มีคนคุยครับก็ยังไม่ได้จะเปิด
อะไรขนาดนั้นนะครับผม ก็สักระยะสักระยะครับ ก็ผมบอกไม่ได้หรอกครับ ก็บอกก็บอกได้ ก็ต้องรอดูต่อไปครับ แต่เราก็มีคนคุยก็

แต่ว่าถ้าเกิดออกไปจากออกไปวันนี้ก็น่าจะได้ยินแล้วล่ะครับ
เรียกว่าตอนนี้เจมส์ไม่โสดแล้ว ก็ก็

อ่าไม่โสดแล้วนะคะ

แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วกันนะคะ
ของดารามีแฟนไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ก็แฟนคลับก็ต้องเปิดใจรับด้วยละกันนะคะ
ถ้าเกิดว่าดาราที่เรารักรักใคร
เราก็ต้องรักด้วยนะคะ